มีอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
กับอาชีพการทำผางประทีบ

ปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นผางประทีบธรรมดาใช่ไหม

แต่ว่าร้านนี้เจ้านี้เนี่ยนะคะ
เขาทำผางประทีปเป็นรูปสิบสามนักศัตริย์

คนสงสัยใช่ไหมปกติมีแค่สิบสองนักสัตว์
ทำไมนี่มีสิบสามนักสัตว์คืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
ไปคุยกับคุณมัธนีวงภูริวัฒน์เลย
เจ้าของร้านอยู่ที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขากำลังปั้นแล้วก็ตกแต่งลวดลายบนผางประทีบด้วยมือนะคะ
งานทำมือแฮนดเมสล้วนเลย

คือเปลี่ยนการทำผางประทีบแบบเดิมที่ใช้จุดกันในงานบุญงานวัด
ของช่วงเทศกาลยี่เป็งมาเป็นรูปสิบสามนักศัตริย์
พอทำออกมาจำหน่ายเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากเลยจริงค่ะ
คุณมัธนีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะปั้นผางประทีบด้วยมือแบบแฮนด์เมดแบบนี้

ใช่ถูกต้องเนี่ยคุณดูนะเชี่ยวชาญมากเห็นไหม
ดูสิคล่องแคล่วมากเลยนะคะ
แต่เดิมเนี่ยนะมีผังประทีปที่เป็นรูปสิบสองนักศัตริย์เท่านั้น
ก็เลยคิดว่าจะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นนักสัตว์ช้าง
อ่าฮะนักสัตว์ช้างเหรอ งงไหม

ภาษากลางปีกุลคือหมู
แต่ถ้าเป็นชาวล้านนาเนี่ยปีกุลคือปีช้าง
เพราะว่ามาจากคำว่ากุญชร
เนี่ยช้างร้องเรียกแล้วเห็นไหมคุณ
แบบล้านนาก็จะมีเป็นสัตว์คือเป็นช้าง
แป้นแบบนี้ใช่ค่ะก็เลยทำออกมาเป็นทั้งหมดสิบสามนักสัตว์นั่นเองนะคะ
นอกจากงานปั้นที่ทำด้วยมือแล้วเนี่ย
ก็จะมีงานหล่อกับงานพิมพ์ตามรูปแบบที่ลูกค้าสั่งมา
ก็คือทำตามออเดอร์ก็มีเหมือนกัน
ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าจากเชียงใหม่บ้าง
ลำปางบ้างสั่งกันเป็นจำนวนมากอะค่ะ
เหมือนสั่งตามออเดอร์แล้วก็ไปขายต่อแบบนี้นะคะ
แต่ว่าต้องย้ำนิดนึงว่าคุณพี่เขาบอกว่า
ทำได้แค่แบบไม่เยอะมากพอประมาณ
เนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้มีลูกจ้างคุณนึกออกไหม
มันเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน
แล้วก็อย่างพวกงานปั้นงานฝีมืออย่างนี้
มันทำได้แค่วันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาใช้ความประนีตด้วยนะคะ
ถ้าเป็นงานหล่อก็ต้องแล้วแต่พิมพ์
ส่วนดินที่จะใช้เขาบอกว่ามันเป็นดินกี่
ดินกี่คือดินที่เอาไว้ใช้ทำอิด

นี่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับดินพื้นบ้านไปในตัวด้วย

ใช่ปกติเราจะเห็นผางประทีบเป็นกลมเฉย
แล้วก็ลอยไปในช่วงยี่เป็งนี่ก็ใกล้แล้วด้วยนะคะ

ใครที่สนใจอยากจะสั่งก็ลองเข้าไปดูได้
เพราะว่าคุณพี่เขามีการขายทางช่องทางของ

มันเป็นไอเดียเป็นความคิดสร้างสรรค์นะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปว่าการทำมาค้าขาย
เราขายของธรรมดาเนี่ยมันยากแล้ว
เราต้องมีไอเดียมีจุดขายมีเอกลักษณ์ของทางร้าน

จำได้นี่พี่ใบตองน่ารักมากเลยครับ
คนนะครับชื่นชอบในความแปลกแหวกแนวของคุณนี่แหละ